เอามาต่อกันที่เรื่องน่ายินดีกันบ้างดีกว่านะคะ
สาวพันธุ์ตอนนี้ค่ะจะบอกว่า

แต่ว่าไม่รู้จะหนาวไปถึงชุมพรหรือเปล่า
เพราะว่าวันนี้ชุมพรอบอุ่นอย่างแน่นอน
กลายไปเป็นสะพ้ายสาวใต้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

นี่แหละค่ะเรื่องน่ายินดีของคนบันเทิงวันนี้
ที่จะทำให้คนโสดที่นอนหนาวคืนนี้

กับการสละโสดของนักร้องสาวตาคมพันวรการ
ถือเลิกดีวันนี้ควงแฟนหนุ่มคุณปลั๊กอัฐกร

เจ้าของธุรกิจโรงงานเย็บผ้าค่ะ
เข้าประตูวิวาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คู่นี้เขาก็คบกันนานนะคุณแปดปีเลยทีเดียว
โดยพิธีจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายค่ะ
ควงแขนไปจัดงานกันที่บ้านเกิดฝ่ายเจ้าบ่าวในจังหวัดชุมพรนะคะ
เริ่มกันตั้งแต่ทำบุญตักบาทที่วัดสามแก้ว
ตามมาด้วยแห่ขันหมากอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยได้ยินกันไปแล้ว

มาในทีมเจ้าหญิงตาดำไม่รู้จะมาชุดแบบไหนเหมือนกัน

สละโสดหน้าหนาวอีกคู่นึงไปดูคู่นี้กันบ้างดีกว่า
หนุ่มอ้วนรังสิตกับแฟนสาวชาวเกาหลีดีกรีนางแบบปาร์คยอนซอนค่ะ
พิธีจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายที่สตูดิโอเวดดิ้งแห่งหนึ่ง
ในเมืองภูซอนประเทศเกาหลีใต้
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองตามเวลาประเทศไทย
พิธีก็จัดขึ้นตามประเพณีท้องถิ่นของเกาหลีแหละ
ท่ามกลางครอบครัวของทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็แขกเรือนับร้อยเลยทีเดียว
ไปร่วมแสดงความยินดีในวันชื่นมื้นของทั้งคู่ค่ะ
ซึ่งหลังจากจัดพิธีวิวาที่เกาหลีแล้ว
หนุ่มอ้วนไม่ให้ขาดดุลคุณ

เอาเจ้าสาวป้ายแดงกลับมาเข้าพิธีวิวาตามประเพณีไทยด้วยค่ะ
เดี๋ยวต้องรอชมความน่ารักต่อไปของคู่นี้ด้วยนะคะ

คุณอ้วนเขาก็น่าไปทางเกาหลีเหมือนกันนะ
ส่วนเจ้าสาวเขาก็น่ารักนะคะ